รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้ได้อายัดรถหรู
แล้วก็มีการออกหมายเรียกหกดารานักแสดงเข้าให้ปากคำเพิ่มด้วย
พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวการติดตามยึดอายัดรถหรูกว่า สามสิบ คัน มูลค่า หกสิบแปด ล้านบาท
ของนางสาววรรณภาพวงศลและนายกรพวงศล
โดยการผลิตเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผิดกฎหมายไม่ได้คุณภาพ
ซึ่งการสืบสวนขยายผลตรวจสอบพบว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้โอนย้ายทรัพย์สินที่ได้จากการช่อกงประชาชนไปซื้อรถยนต์

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ารถยนต์ทั้ง สามสิบ คันอยู่ที่ไหนบ้าง

หากมีชื่อบุคคลอื่นเป็นผู้ครอบครอง
ผู้ที่ได้ครอบครองจากการยักย้ายโอนรับฝากและขายให้
ก็จะถือว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องและมีความผิดตามพระราชบัญญัติการฟอกเงินค่ะ
รถยนต์ของผู้ต้องหาทั้งสองคนถูกโอนย้ายไปให้ใครบ้าง

ก็จะแจ้งพนักงานสอบสวนทราบเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปอีก

ได้เปิดเผยรายชื่อดารานักแสดง

ได้แก่นายนิสามณีเลิศวรพงศ

นางสาวคนึงนิดจากสมิทธานนท์หรือว่ารถเมย์
นางสาวชีรณัฐยูสานนท์หรือว่าน้ำชา

ตั้งแต่เวลาสิบโมงเป็นต้นไปค่ะ